มีผู้ชายคนหนึ่งคลั่งยาครับคลั่งยาแล้วคงคิดว่าตัวเองเป็นสไปเดอร์แมน
ปีนตึกไปขโมยของชาวบ้านเขา
ชาวบ้านเขาเห็นก็ถ่ายภาพเอาไว้นะคุณผู้ชมไปอยู่บนหลังคาบ้านพอดี
แล้วช่วยกันจับนะเหตุการณ์มันชุดละมุนวุ่นวายแบบนี้
เหนื่อยแล้ว

ป้าเขาทำอะไรอะ ขโมยอะไรอะ ตั้งแต่ชั้นบนปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปอะ หรอ ทำไมวะแล้วมันปีนไปทำไมวะ เอ๊ะลงมา

แล้วดี
เข้าไปในบ้านหนูแล้วเข้าไปแล้วด้วย

โอ้โหปีนข้ามกันศาสตร์เลยนะฮะ

เขาก็ถ่ายคลิปกันไปนะฮะ

ผู้ชายคนที่อยู่บนหลังคาชื่อว่านายฉัดชัย

ใส่เสื้อกล้ากางเกงขาสั้นปีนขึ้นไปนะฮะ

คือตึกนี้อยู่แถวเส้นถนนเส้นจอมพลปครับ

เกรงจะโดนสายไฟไฟช็อตตายซะ

ของบ้านหลังนี้นี่หิ้วเลยหิ้วเลย
ต้องยกทั้งแขนทั้งขาแบบนี้นะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนบ่ายของวันที่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมาครับ
ระหว่างนำตัวโจรคนนี้ลงมาเนี่ย

อย่างที่เห็นก็ต้องหามลงมาอย่างทุลักทุเลจากชั้นสามชั้นสองไปชั้นหนึ่ง
พอเอาลงมาชาวบ้านวิ่งกรูเข้าไป
ขอดูหน้าหน่อยสิขอดูหน้าโจรหน่อย
ดูสไปเดอร์แมน ตามไปด่าด้วย
ตามไปด่าเขามาทำอย่างนี้ได้ยังไงจะมาขโมยของอย่างนี้ไม่ได้นะ
อะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็สุดท้ายตำรวจก็จับขึ้นรถกระบะไป
ชาวบ้านก็ไม่พอใจเพราะว่าเขาถูกขโมยทั้งเงิน
แถมไปขโมยชุดชั้นในผู้หญิงแล้วหลายครั้ง
ผู้หญิงเขาก็กลัวนี่เนี่ยโดนฟาดไปหลายทีนะฮะ
ทีนี้เนี่ยเจ้าของร้านข้าว
ชื่อว่าคุณสิทธิชัยอายุยี่สิบหกปีเป็นหนึ่งในผู้เสียหายบอกว่า
มักจะโดนคนร้ายเนี่ยแอบไปอยู่ในตึกร้าง
แล้วเริ่มงัดแงะก่อนบานเก็ตเอยหน้าต่างเอยนะฮะ

พอตกกลางคืนไม่มีคนก็ไปตึกอื่น
ขโมยสิ่งของทุกอย่างทั้งเงินสิ่งของเสื้อผ้าหลายครั้ง
ชาวบ้านเดือดร้อนกันไปแต่จับไม่ได้สักที

นี่เข้าไปที่บ้านหลังนี้ครับนะครั้งเนี้ยตัวเองอะขึ้นไป
เปลี่ยนประตูที่ถูกงัดเห็นโจรซ่อนอยู่บนชั้นสาม
วิ่งผ่านหน้าไปตะโกนถามมาทำอะไรอะครับนี่ฮะโจรตอบว่า
เป็นคนบ้ายังตอบอีกนะผมเป็นคนบ้านะฮะ
แล้วสุดท้ายก็ปีนระเบียงก็เห็นตามคลิปก็ไล่จับกันชุลมุนวุ่นวาย
สุดท้ายจับได้นะฮะเอาฟังเสียงหนึ่งในผู้เสียหายนะครับ
มันไม่พูดอะไรครับมันก็มันบอกว่ามันเป็นคนบ้าอย่างเดียวเลย
มันบอกผมเป็นประสาทอะไรอย่างเดียวเลยใช่
แต่ตอนวิ่งมันไม่มีพูดนะไวมาก คือไล่อะผมไม่ได้อะไร
ไล่เป็นครั้งแรกนะครับเคยเคยไล่ตอนปีใหม่ ปีใหม่อะ
ผมกลับผมบ้านผมไปต่างจังหวัดมากลับมาพังหมดทุกอย่างเลยประตูผม
น่าจะเป็นกลุ่มครับเพราะว่าเราจับได้คนนึงแต่ว่าในวันคืนของคืนนั้นอะ
มันก็มางัดดาดฟ้าอีก มันไม่ไม่ได้คนเดียวแน่ดูจากการอ่า
วันนั้นมันคืนเดียวนะมันขึ้นเกือบทุกตึกครับที่เนี่ย
มันขึ้นของผมตีสี่มาเนี่ยหกโมงเช้ามาอยู่ตรงนี้ละ
ปกติแล้วคนบ้าเนี่ยเวลาไปถามว่าเขาเป็นคนบ้าไหม
เขาจะตอบว่าเขาไม่ได้บ้านะ
แต่นี่แสดงว่าต้องรู้ตัวอยู่บ้างนะถึงตอบเบี่ยงเบน
คือพอโดนจับได้นะอ้างว่าบ้าอย่างเดียวเผื่อจะไม่โดนลงโทษ
เผื่อจะรอดไง เผื่อจะรอดแต่สุดท้ายรอดไหมนี่ไม่รอดนะฮะโดนฟาดเขาให้ก่อนเลยแล้วก็โดนควบคุมตัวไปนะ
มาหลายครั้งทำมาหลายครั้งสุดท้ายถูกนำตัวไปโรงพัก
ถามไปถามมาผมเสพยาบ้าไปสองเม็ด
นะฮะตำรวจก็เอาตัวไปตรวจสอบสารเสพติดในร่างกายแล้วก็ส่งไปบำบัดที่โรงพยาบาลธัญรักษ์ที่ปฐุมธานี
ส่วนเรื่องของคดีก็ต้องรวบรวมกันต่อเพราะว่าต้องดูซิว่าเขาบ้าจริงหรือเปล่า
ถ้าเป็นแค่คำกล่าวอ้างก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไป